นี่ห้าชั่วโมงสี่ร้อยค่ะ
แต่ผู้หญิงเขาไม่ได้ยินยอมเรื่องนี้แหละอ้าวเหรอ
มีผู้หญิงคนนึงเธอไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะคะ
บอกว่ามีผู้ชายคนนึงจ้างเธอ

นี่ค่ะเธออายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะผู้หญิงคนนี้
มาแจ้งความกับตำรวจภูทรสัตหีบบอกว่า
ค่ำวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ในกิจวัยยี่สิบเจ็ดปีเท่ากันเลยเนี่ย
รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็จีบกันทางไลน์
จ้างเธอบอกว่าให้มาชงเหล้าให้หน่อย
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ
เสนอค่าตอบแทนชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาท
แล้วในกิจก็มารับเธอที่ห้องเช่าไปส่งบ้าน
หลังที่จะให้ไปชงเหล้านี่แหละ
ปรากฏว่าไปถึงที่บ้านมีผู้ชายอีกสองคน
ชื่อในตุงเป็นเจ้าของบ้าน
ตอนนี้ในตุงอยู่ระหว่างพักโทษคดียาเสพติด
แล้วก็มีนายเอนั่งอยู่ด้วย
ตั้งวงดื่มเหล้ากันสามคน ครับ

บอกว่าไม่ได้ดื่มแค่เหล้าเสพไอและกัญชาด้วย
เธอบอกเธอชงเหล้าได้แค่สามแก้ว
อยู่ในตุงเจ้าของบ้านลวนลามเธอ
แล้วบังคับเธอเข้าห้องข่มขืน

เรียกเพื่อนอีกสองคนตามไปรุมโทรมเวียงกันข่มขืน

ในกิจเนี่ยขี่รถพาเธอไปส่งกลับห้องเช่าตอนเช้า
บอกพอรู้สึกตัวเนี่ยเธอก็รีบโทรหาเพื่อน

ซึ่งเธอยอมรับเลยว่าตอนนั้นเธอกลัวมาก
สุดท้ายตำรวจสามารถจับตัวในกิจได้เป็นคนแรก
หลังจากที่ในกิจย้อนกลับมาหาเธอที่ห้องเช่า
แล้วก็ไปไล่จับตัวในตุงต่อที่บ้านพัก
ในกิจยอมรับสารภาพนะคะเขาบอกว่าผมยอมรับ
ว่าผมร่วมกับเพื่อนข่มขืนเธอจริง
วันเกิดเหตุในกิจเล่าแบบนี้ผมรับตัวผู้หญิงมาที่บ้าน
แล้วอยู่ในตุงคือผมจีบอยู่นะคนนี้ผมจีบอยู่นะ
แต่ในตุงเจ้าของบ้านบอกเฮ้ยพี่ชอบว่ะคนนี้
แล้วก็ไล่ทุกคนออกจากห้องให้เขาได้อยู่ตามลำพังกับฝ่ายหญิง
แล้วก็ข่มขืนพอข่มขืนเสร็จ
ตุงก็เรียกตัวเขากับเอเพื่อนอีกคนนึงไปเวียนข่มขืนต่อ
กิจจีบเขาแต่กิจก็ไปรวมข่มขืนร่วมข่มขืนลุมโทรมเขา
กิจบอกผมยอมรับความจริงทุกอย่างเลย
คือผมข่มขืนก็จริงลุมโทรมก็จริง
แต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่ตั้งใจจะพามาข่มขืนแต่แรกนะ
ผมก็โกรธในตุงเหมือนกันที่มาทำกับผู้หญิงที่ผมจีบแบบนี้
ไปมาพี่ผมเขาเกิดไปชอบอะไรอย่างนี้ อ๋อ
ทีนี้ก็แบบเขาก็ออกลูกแบบ
จะแบบเฮ้ยกินออกไปก่อนอะไรอย่างนี้
ผมแล้วผมก็เกรงใจเขากลัวเขาด้วยอะไรอย่างนี้พี่
แล้วแบบเขาก็ไม่ให้ผมออกมารอนอกห้อง

ก็คือทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลยทำหมดเลยใช่ไหมคะ

แล้ววันนั้นเขาบอกว่าเราเสพยากันด้วยจริงไหม

ก็พี่ผมก็เสพกัญชาแล้วก็ยาไอครับ
แล้วเราเสพอะไรไป กัญชาแล้วอีกคนหนึ่งอะครับ กัญชาครับ

กิจสารภาพทุกข้อกล่าวหาแต่ในตุงปฏิเสธบอกว่า
ผมไม่ได้ข่มขืนผมซื้อบริการน้องเขาสี่ร้อยบาท
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องให้ตำรวจจัดการนะคะ ครับ